คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการไหว้เจ้ากันบ้าง
ชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับกลับไหว้สารเจ้าแม่ทัพทิมคลองใหญ่ในวันตรุษจีน
นะฮะก็มีการแม่ไหนก็ถึงถึงศาลแล้ว
จุดประทับดูเลขกันหน่อยเป็นไรล่ะอ๋อสักหน่อยอยากให้เกียรติเที่ยว
ครับคนไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดครับ
เสื้อแดงไปกราบไหว้สารเจ้าแม่ทัพทิมคลองใหญ่ในวันตรุษจีน
พร้อมทั้งนำสิ่งของเครื่องเส้นไหว้ไปไหว้บรรพบุรุษกันอย่างต่อเนื่องครับ
สิ่งของที่นำไปไหว้ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นไก่ต้ม
รองลงมาคือหัวหมูแล้วก็เป็ดนะครับรวมทั้งขนมแล้วก็ผลไม้มงคลต่าง
ประชาชนส่วนใหญ่ที่ไม่ใช้ไก่ต้มในการไหว้ก็เอาอาหารทะเลมา
กุ้งต้มมาปลานึ่งมามาเป็นเครื่องเส้นไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลต่อตัวเองและครอบครัว
ขอพรให้ประกอบกิจการการค้ารุ่งเรืองรุ่งเรืองแน่นอนครับ
อย่างที่บอกไปตอนต้นมีการจุดประทัดขอโชคลาภด้วย
คือจะเอาเลขปลายหางประทัดเนี่ยยังไงอะวันนี้มันเข้าทางตรงมันเลยโค้งสุดท้ายมาแล้ว
จะขอเลขนี้เลขนี้เลขนี้เลขนี้ไปซื้องวดนี้สักหน่อยครับ
คุณผู้ชมพอเลิกงามยามได้เวลาเชิญเทพบนฟ้าทุกทิศลงมาร่วมเป็นพยาน
นะคะวันนี้วันที่หนึ่งแล้วนะคะก็ต้องเอากันหน่อยของมันต้องมี
นะคะพาไปไหว้ไหว้ที่นี่รูปปั้นเจ้าพ่อยมทัศน์รู้จักไหมเจ้าพ่อพ่อลูกอ่อน
งงไม่เป็นไรงงเดี๋ยวพาไปที่วัดแม่นาเรือตรงนี้คุณผู้ชม
ค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะคะไปไหว้ขอพรจากรูปปั้นเจ้าพ่อยมทัศน
หรือชาวบ้านเรียกติดปากว่าเจ้าพ่อพ่อลูกอ่อนนะคะพร้อมกับนี่ค่ะ
เสี่ยงทายขอเลขเด็ดเด็ดแนวทางที่นี่เขาจะทำยังไงรู้ไหมคะ
ยังไง ล้วงหายเป็นหายเงินแล้วก็หายทองไหนอะหายทองนี่
วางคู่กันเคียงกันแบบนี้เอาเปิดค่ะเปิดอะล้วงค่ะ
ต้องใช้สองมือนะล้วงไปแล้วข้างในคืออะไร
ไม่ใช่ปิงปองนะจ๊ะไม่ใช่ไข่ค่ะนั่นคือลูกหินเม็ดขาวอะ
แล้วข้างในเนี่ยจะเขียนเลขไว้ แล้วไม่ต้องล้วงทีละตัวนะคะ
ล้วงหนึ่งอันได้สามเลขเลยไม่ต้องเหนื่อยหลายครั้งค่ะ
ไม่ต้องเหนื่อยหลายครั้ง โอ้เขาเขียนอายุเยอะมากเลยนะ
เออนี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะทีนี้หลายคนบอกว่า
ทำไมต้องไปไหว้เจ้าพ่อยมทัศน์หรือเจ้าพ่อพ่อลูกอ่อน
เขามีประวัติความเป็นมาเป็นไปเป็นไปและเป็นมายังไงเออยังไง
เล่าให้ฟังแบบนี้ประวัติของเจ้าพ่อพ่อลูกอ่อนเนี่ยนะคะ
ตามตำนานระบุบอกว่าเมื่อหลายร้อยปีก่อน
มีสองพ่อลูกแล้วไงต่อพายเรือมาค่ะ
แจวมาแจวจ้ำจึก น้ำนิ่มไหลลึก
นึกถึงคนแจว เอาให้จบ ถูกต้อง ค่ะ
มาถึงที่วัดแม่นาเรือ
แล้วปรากฏว่าเกิดเรือล่มในหนองนะคะก็เลยทำให้ทั้ง
คู่เนี่ยเสียชีวิต ต่อมาชาวบ้านเขาก็เลยไปสร้างรูปปั้น
เจ้าพ่อลูกอ่อนเชื่อกันว่าเจ้าพ่อจะช่วยปกปักคุ้มครองและ
บันดาลโชคลาภให้กับชาวบ้านนั่นเอง ครับนี่ประวัติของท่านนะ
นี่ประวัติของท่านแล้วก็ให้หลายงวดแล้วด้วยพี่เบิร์ต
ของนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะหลายคนที่ไปขอเขาได้
เขาก็เชื่อของเขาอะนะคะขึ้นเหนือไปที่จังหวัดชัย
เมียงเชียงใหม่ขอบคุณที่แก้ถูกปะเนี่ยชัยเมียงเนี่ย
ผมว่ามันโหนเพี้ยนนะเอาไป ไปที่วัดวัดท่า
ใหม่อีกไปที่นี่ต้องไปขออะไรอะ จากไอ้ไข่ใช่ไหมไอ้ไข่
ลูกแม่อิแล้วจะบอกว่าเอ๊ะมันแปลกไหมดูด้านหลัง
ไอ้ไข่ลูกแม่อีสิมีมังกรมีพญานาคนี่วันตรุ
จีนนี่คือนึกถึงมังกรใช่ไหมมีพญานาคสองตน
ค่ะตอนนี้มีการปรับโฉมใหม่แล้วดูแปลกตานะคะคือมีการ
เสริมพญานาคคู่ที่บริเวณด้านหลังไอ้ไข่ลูกแม่อิเพราะ
อะไรรู้ป่ะคือมันมีที่มาที่ไปนะคะไม่ใช่วันดีคืน
ดีผีเข้าคิดอยากจะเสริมก็เสริมไม่ใช่นะคะคืออย่างนี้
ผู้ดูแลวัดเขาบอกว่าเขาฝันนะคะ

ชอบไปเล่นกับพญานาคภายในวัด
ชอบไปเล่นกับพญานาคภายในวัด
ก็เลยสร้างรูปปั้นพญานาคมาประดับเพิ่มให้กับไอ้ไข่แบบนี้
เพิ่มความขลังเข้าไปอีกนะคะทีนี้
นักเสี่ยงโชคบอกครั้งแล้วครั้งอีกแบบนี้
ก็ไม่พลาดที่จะการขอเลขเด็ดนะคะ
ด้วยการล้วงไข่ในบาทเพื่อนำตัวเลขไปเสี่ยงโชค
วันนี้แล้วสินะวันนี้แล้วสินะ
นี่ดูจังหวะนี้เลยละกัน
หลายคนรอแล้วจังหวะล้วงค่ะ
ล้วงล้วงล้วงล้วงแล้วยังไงต่อ
ได้เลขอะไรบ้างอยากให้ดูหน้าจอเองนะคะ
เลขอะไรอะ ตรงกลางอะไรอะก๊อฟ อ๋อ สามสองเก้า สอง
เหรอตรงกลางอะ ใช่ใช่ไหมใช่สิ
เริ่มไม่แน่ใจเริ่มไม่แน่ใจคุณผู้ชมดูเป็นเลขอะไรคะ
แต่ถ้าเอาตามสคริปต์เขาบอกว่าสามสองเก้านะคะ

นอกจากล้วงไข่แล้ว
ทำยังไงต่อแนวทางการได้เลขจากที่นี่
มีคนตาดีเพราะมีคนดวงดีเนี่ย
เอารถไฟฟ้าสำหรับเด็กสามคันไปแก้บนไอ้ไข่
เออรถเนี่ยก็ต้องมีทะเบียนถูกไหม คนตาดีไปดูทะเบียนรถรถคันนั้นเลขอะไรอะเอาไข่จ้องตาก็แล้ว ครับ
ขอขอผ่านหน้าจอด้วยนะจ๊ะไอ้ไข่ไหนอะทะเบียนรถ
นี่เปล่านี่ เอ้ยมาแล้ว นี่โปรดิวเซอร์แกล้งเราใช่ไหม เลขอะไรอะทำไมมองไม่เห็น
นั่นไงซ้ายมือซ้ายมือใช่ไหมนั่นไง
ขอขอหยุดตรงนี้ที่เธอได้ไหมขอหยุดแป๊บนึงได้ไหม มองไม่เห็นน่ะเออเออมีหกจริงมีหนึ่งจริงแต่ไม่ใช่แปดนะ หกอะไรหนึ่งแปดสัก
ต่อกันเลยครับคุณผู้ชมยังไม่หมดนะฮะพาไปดูบรรยากาศภายในวัดหนองลวกหิมรัญญามรามอยู่ที่ไซงามจังหวัดกำแพงเพชรที่นี่คนก็ไปไหว้เยอะเหมือนกัน

เขาไปไหว้ขอโชคลาภจากศาลปู่เป็นปู่ขาวปู่ผู้ชงแม่ย่าทองคำแล้วก็หุ่นปั้นพญานาคสองตนโอ้โหเขายาวมากเลยพญานาคเนี่ยนะฮะแล้วก็มีความสูงห้าเมตรด้วยนะครับ
ก่อนหน้านี้เขามีชาวบ้านมาทำงานเป็นก่อสร้างเทปูนลานพญานาคและดวงเฮงทำงานไปทำงานมาได้โชคไปซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่งได้ไปหกล้านครับ
ต่อมาชาวบ้านรู้ข่าวโอ้ยทำไมมีคนมาทำงานดวงดีจังเลย แล้วคนที่มาไหว้ถูกรางวัลกันหมดเลยครับทำให้คนนี้ก็ล่ำลือกันไปแวะเวียนมาขอโชคลาภกันเยอะแยะมากมายกับพญานาคตนนี้ครับ
ส่วนในงวดนี้ชาวบ้านก็ไปส่องหาเลขเด็ดกันเช่นเคยที่เห็นเมื่อกี้ไปส่องดูเกร็ดพญานาคแล้วก็ไปจุดธูปเสี่ยงทาย
พาไปที่เชียงใหม่อีกหนึ่งจุดแล้วกันที่วัดศรีสุพรรณอำเภอเมืองครับ
นักเสียงโชคไปไหว้ขอโชคลาภจากรูปหล่อทาเวสุวรรณนะครับ
รูปหล่อทาเวสุวรรณทั้งสององค์นี้เนี่ยสูงสองเมตรห้าสิบเก้าเซนติเมตร
สร้างจากเนื้อเงินยวงประดิษฐานอยู่ที่บริเวณหน้าพระอุโบสถเงิน
ที่แล้วนี่เองนะฮะนอกจากนี้นักเสียงโชคบางคนเขาวิธีการคือเอากระเป๋า
นี่เลยครับคุณผู้ชมทำพิธีเบิกทรัพย์นะฮะเรียกทรัพย์รับโชคอะไรประมาณนี้แหละ
จากก้อนเงินใต้ฐานของท่านนี่แหละ
นำกระเป๋าไปวนสามรอบตามเข็มนาฬิกาที่บริเวณฐาน
บริเวณเท้าของรูปหล่อทาเวสุวรรณ
เชื่อว่าจะเรียกทรัพย์ทำให้ร่ำรวยรับโชคสมใจ
แล้วก็นี่ฮะคือการทูบเสี่ยงทายของแต่ละคนที่เขาจุดเอาไว้นะครับ